ธรรมะสองธรรมชาติสามทำใจ
เพราะที่นี่ค่ะเป็นสถานที่ที่หลายคนเขาขึ้นไปปฏิบัติธรรมแล้วธรรมชาติไหมคะ
ขึ้นไปแล้วทำใจให้มันชิวได้ไหมคะ
เห็นไหมคะบางคนบอกว่าอยากหลีกหนีจากความวุ่นวายในเมือง

ได้เหมือนกันแล้วคุณดูเห็นไหม
นั่นน่ะโอ้ยตายแล้ว
คืออยากแนะนำมากเลย

วัดถ้ำสูงดอยสวรรค์บ้านท่าศรีลาลมหมู่ที่สิบตำบลบ้านแก้ง
อำเภอนาแก่จังหวัดนครพนม
นี่ค่ะคุณผู้ชมตรงนี้เนี่ยตั้งอยู่บน
เขาภูพานน้อยเขตอุทยานแห่งชาติภูผายนนะคะ
แล้วจะบอกว่าตรงนี้เป็นอีกหนึ่งที่

สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ความสวยงามของธรรมชาตินะคะ

มีถ้ำบนหน้าผาก๊อฟเคยเห็นไหมพี่เบิร์ตเคยเห็นไหม
ถ้ำบนหน้าผาเป็นดินแดนอันศักดิ์สิทธิ์
ที่เคยเป็นที่ปฏิบัติธรรมวิปัสสนากรรมฐานของ
พระเกจิอาจารย์ชื่อดัง
ตรงนี้นะพระเกจิอาจารย์ชื่อดัง
ท่านเคยมาวิปัสนากรรมฐานนะ
ก็คือหลวงปู่สนคัมภียาโน
ท่านได้รับฉายาว่าพระโพธิสัตว์ใหญ่แห่งเทือกเขาภูพาน
ท่านยังเป็นลูกศิษย์หลวงปู่มั่นภูริทัตโตด้วย
พระเกจิอาจารย์ชื่อดังนะคะ
ปัจจุบันวัดแห่งนี้เนี่ยมีพระอาจารย์พนมพรรัตนโชโต
เป็นเจ้าอาวาสแล้วก็จะคอยดูแลพัฒนาวัดมาต่อเนื่อง
เป็นระยะเวลาเกือบสี่สิบปีแล้วนะคะ
ที่นี่ยังเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวบ้าน
แล้วก็คนที่อยากจะมาเที่ยวด้วยนะคะ
นักท่องเที่ยวไปขอพรศึกษาธรรมชาตินะครับ
เชื่อกันว่าหากใครได้ไปกลับไหว้ขอพร
บนวัดถ้ำสูงดอยสวรรค์จะมีความร่มเย็นเป็นสุข
มีโชคลาภสุขภาพแข็งแรง
เพราะว่าภายในถ้ำเนี่ยคุณรู้ไหมมีอะไรด้วย
มีการเก็บรักษาพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ

จุดชมวิวเห็นไหมก็สวยงามค่ะ
เอาล่ะอ่านมาถึงตรงนี้ดิฉันเชื่อว่าหลายคนอยากไป
เพราะสายปฏิบัติธรรมแล้วก็สายธรรมชาติเนี่ย
เขามีเยอะใช่ไหมในบ้านเราเนี่ย ไปได้
แต่เวลาไปเที่ยวเนี่ยเขาฝากนะฮะเจ้าหน้าที่ฝากถึงบอกว่า
นักท่องเที่ยวที่ต้องการเดินทางไปเที่ยวชมธรรมชาติ
ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอให้มีความสำรวม
ช่วยกันดูแลรักษาธรรมชาติเพราะสถานที่แห่งนี้เนี่ยเป็นดินแดงศักดิ์สิทธิ์
ส่วนหนึ่งเนี่ยยังมียังต้องการผู้มีจิตศรัทธา
ร่วมกันบริจาคพัฒนาก่อสร้างถนนเพื่อความสะดวกในการเดินทาง
เพราะฉะนั้นแล้วใครที่มีจิตศรัทธาเห็นไหม

เป็นดินแดงแบบนี้ค่ะทางลำบากนะฮะ
ใครที่มีจิตศรัทธานะคะร่วมกันอนุโมทนาบุญนะคะ
เบอร์โทรศัพท์ขึ้นให้หน้าจอแล้วนะคะ
ก็บริจาคไปทำทางได้ทางขึ้นวัดแห่งนี้นะคะ

วัดถ้ำสูงดอยสวรรค์อำเภอนาแก่จังหวัดนครพนม